สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศในสัปดาห์นี้นะคะ
มีทั้งร้อนและฝนสลับปนกันไป
แต่ว่าสัปดาห์หน้าจะมีฝนเข้ามาแทนที่ค่ะ
ส่งทั้งผลดีและผลเสียต่อเกษตรกรค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน

อากาศชื้นนะคะเกษตรกรควรกำจัดผลไม้ที่ร่วงหล่นลงจากสวนนะคะ
ดูแลการให้น้ำของพืชให้ดีค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและซ่อมแซมลงเรือนค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนเยอะเน้นตกหนักเย็นถึงค่ำ
ค่ะเกษตรกรควรซ่อมแซมนะคะหลังคาที่กำบังฝนให้กับสัตว์เลี้ยงค่ะ
และตัดแต่งกิ่งผลไม้หลังเก็บเกี่ยว
อย่าปล่อยให้น้ำฝนชะล้างหน้าดินนะคะไหลลงบ่ออาจจะส่งผลเสียได้ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้มีฝนตกตลอดช่วง
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราและศัตรูพืชจำพวกหนอน
คลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพความสวยงามที่ประเทศจีนค่ะ
เป็นสายน้ำนะคะที่เป็นสีเขียวมรกฏ
ไม่เชื่อเลยนะคะว่าที่แห่งนี้เคยเป็นเหมืองแร่มาก่อนค่ะ
นี่คือประเทศจีนนะคะของเทศบาลนครชงชิ่งค่ะ
ความสวยงามแบบนี้นะคะ เกิดจากการฟื้นฟูธรรมชาติอย่างจริงจังของประเทศจีนค่ะ
ก่อนหน้านี้พื้นที่แห่งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเคยเป็นเหมืองแร่ที่แห้งแรงมาก่อน
แต่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของจีนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ